ที่อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช
กลายเป็นจุดหนึ่งที่ทุกคนเฝ้าระวัง
เมื่อทราบข่าวว่าพายุโซนร้อนปลาบึก
อาจจะขึ้นฝั่งที่แหลมตะลุมพุกในวันพรุ่งนี้ช่วงค่ำนะครับ

ทีมข่าวของเราเกาะติดสถานการณ์อยู่ที่นั่น
ติดตามรายงานจากคุณนัทพงศ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากแหลมตะลุมพุกอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชเชิญครับ
สกุลคุณอาริยาครับมาติดตามบรรยากาศ
การเตรียมความพร้อมแล้วก็สถานการณ์ของพายุโซนร้อนปลาบึก
ที่เขตแหลมตะลุมพุกในเขตอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ต้องบอกว่าสถานการณ์ที่นี่ยังคงต้องประเมินแบบชั่วโมงต่อชั่วโมงนะครับ
แล้วก็อย่างที่คุณผู้ชมจะเห็นเสียงคลื่นทะเลแล้วก็เสียงลมที่พัดเข้าสู่ไมค์นะครับ
จะเห็นว่าลมที่นี่ค่อนข้างที่จะมีความแรงพอสมควรนะครับ
แล้วก็คลื่นทะเลเนี่ยถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปเมื่อสักหนึ่งถึงสองชั่วโมงที่แล้ว
ที่ผมจะมีการเข้ารายงานสดนะครับ
จะเห็นว่าคลื่นเนี่ยจะยังคงไม่สูงเท่านี้นะครับ
ตอนนี้เนี่ยเหมือนกับว่าสูงด้วยการประเมินด้วยสายตาของผมนะครับ
เหมือนกับสูงประมาณสัก หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ
แล้วก็ความแรงของทะเลเนี่ยเมื่อสักหนึ่งชั่วโมงที่แล้วเนี่ย
ยังไม่ได้กระเทิบเข้ามาใกล้ใกล้กับในส่วนของจุดที่ผมยืนรายงานนะครับ

ต้องบอกว่ามีความแปรปรวนเป็นอย่างมากครับ
เพราะว่า หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงก่อนหน้านี้ก็มีฝนตกลงมา

ในขณะเดียวกันเนี่ยก่อนหน้านี้ผมก็ได้มีการตระเวนไปดูพื้นที่โดยรอบนะครับ
ของเขตในส่วนของแหลมตะลุมพุกเนี่ย
ก็พบว่าบริเวณที่ห่างจากตรงนี้ประมาณสักหนึ่งถึงสองกิโลเมตรนะครับ

ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยได้มีการขึ้นทงสีแดงนะครับ

แล้วก็ประกาศตามเสียงตามสายนะครับ
บริเวณโดยรอบของชุมชนบ้านแหลมตะลุมพุก
ให้เฝ้าระวังภัยแบบชั่วโมงต่อชั่วโมงนะครับ
แล้วก็ให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่
ทรัพย์สินสำคัญขึ้นสู่ที่สูง
เพื่อป้องกันเหตุการณ์ไม่คาดคิดนะครับ
นอกจากนี้เนี่ยผมได้มีการคุยกับชาวบ้านที่นี่นะครับอย่างด้านของนายสมชายชอบทำกิจอายุ หกสิบเอ็ด ปี
ชาวบ้านชุมชนแหลมตะลุมพุกครับวันนี้เขาตัดสินใจเข้ามาที่นี่เพื่อเก็บทรัพย์สินมีค่าขึ้นสู่ที่สูง
แล้วก็เก็บของสำคัญออกพื้นที่นะครับเพื่อป้องกันความเสียหาย
เขาได้บอกแบบนี้ครับว่าปีนี้คลื่นที่นี่มีความแรงแล้วก็สูงมากกว่าทุกปี
ถ้านักสังเกตนะครับด้วยตาแบบชั่วโมงต่อชั่วโมงเนี่ย
เห็นอย่างชัดเจนเลยว่าน้ำทะเลเริ่มซัดเข้าชายฝั่งและคลื่นก็เริ่มมีความสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ
รวมถึงน้ำทะเลเนี่ยก็อย่างที่ผมได้มีการนำเรียนไปเมื่อกี้ก็คือน้ำซัดเข้าสู่ชายฝั่งแล้วก็มีการกระเถิบเข้ามาในส่วนของชายฝั่งมากขึ้นเรื่อยๆครับ
นอกจากนี้เนี่ยนายสมชายยอมรับว่าไม่อยากให้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงหนึ่งสองวันนับจากนี้ไปเนี่ย
มีความรุนแรงเท่ากับปี สองพันห้าร้อยห้า ที่ในตอนนั้นนะครับ
ลองไปฟังเสียงของนายสมชายกันครับ อันนี้เก็บของกล่าวว่าเดี๋ยวว่าเขาจะมารับ
นี่ผมมานั่งคิดอยู่ว่าไม่รู้ไปอยู่ไปบ้านหลานที่ ท่าสารา

สัญญามา รุนแรงกว่าในรอบหลายๆปีที่
หลายปีแล้วนี่คือมันคือมาแบบสมัยสุรา
ส่วนร้อนก็เรียกว่าอันเร่นส่วนร้อนจ้ะมันหนัก
จ้ะคือธรรมดานี่มันไม่มันไม่หนักเท่าไหร่
คือมันมาประมาณกะชั่วโมงกว่า
กวาดเรียบไปเลยกวาดเรียบหน้ากลองไปเลย
บ้านเหลือสองหลังสมัยศูนย์ห้าเหลือสองหลังตัวเดียวก็
ครับส่วนในการตระเวนในชุมชนแหลมตะลุมพุกนะครับ
สิ่งหนึ่งที่เห็นได้อย่างชัดเจนในวันนี้ก็คือชาวบ้านเริ่มมีความตื่นตัว แล้วก็คอยรับฟังข่าวสารจากเสียงประกาศตามสายที่ทางกำนันผู้ใหญ่บ้านจะคอยประเมินสถานการณ์อยู่ตลอดเวลานะครับ และนางปราณีนัทวิไลชาว
ยอมรับว่าเดิมทีพื้นที่แหลมตะลุมพุก
ก็เผชิญหน้ากับพายุหรือลมมรสุมแบบนี้แทบจะทุกปี
เพราะตามธรรมชาติของภูมิประเทศบริเวณตรงนี้นะครับ
ช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนมกราคม
ก็จะประสบกับปัญหาพายุแบบนี้เป็นประจำ
จึงทำให้ชาวบ้านเนี่ยมีวิธีการเตรียมความพร้อมในการรับมือ
แต่ก็ต้องยอมรับว่าพายุปลาบึกที่กำลังเข้าสู่พื้นที่ตรงนี้
มีความน่ากลัวไม่เหมือนกับพายุลูกอื่นในปีก่อนครับ
ส่วนข้อสังเกตในโซเชียลมีเดียนะครับ
ที่มีการแชร์รูปท้องฟ้าสีแดงนั้น

นั่นคือวิธีการสังเกตความรุนแรงของพายุได้ในระดับหนึ่ง
แต่สำหรับพื้นที่ที่แหลมตะลุมพุก
เขตอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ตลอดช่วงกลางคืนที่ผ่านมาเนี่ย
ยังไม่มีข้อมูลรายงานท้องฟ้าสีแดงเลือดแต่อย่างใดครับ
ครับคุณสืบสกุลคุณอาริยาครับ

ยังคงต้องมีการประเมินแบบชั่วโมงต่อชั่วโมงนะครับ
และขณะนี้เนี่ยที่ผมมีการยืนรายงานเนี่ย
ตอนนี้ฝนก็เริ่มตกลงมาแล้วนะครับ
และในขณะเดียวกันเนี่ยท้องฟ้าก็ยังคงปิดสนิทแล้วก็มิดชิดแบบนี้
โดยสถานการณ์เนี่ยยังคงต้องประเมินแบบชั่วโมงต่อชั่วโมงนะครับ
ไม่สามารถคาดการณ์อะไรได้เลยในส่วนหลังจากนี้ไป

พื้นที่ที่นี่ก็อาจจะถูกปิดไม่สามารถให้ใครเข้ามาในพื้นที่
เพราะว่าไม่มีใครนั้นสามารถการันตีในความปลอดภัยในการเดินทางเข้าสู่ตรงนี้นะครับ
และนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดที่เขตแหลมตะลุมพุกขณะนี้
ขอบคุณครับถือว่าเป็นพื้นที่ที่เฝ้าระวังที่สุดแล้วนะฮะ
จากผลกระทบของพายุโซนร้อนปลาบึกเนี่ยนะครับ